คุณผู้ชมมาดูประเด็นข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าข่าวการเมืองว่าด้วยเรื่องเด็กสตรีและคนไม่มีคัน
คนไม่มีคันแปลว่าต้องใช้ผ้านามัย
คุณผู้ชมเรื่องแรกว่าด้วยเรื่องผ้าอนามัยกันก่อนเลยนะคะเป็นข่าว
เป็นคราวกันมา สองสาม วันและกรณีที่โฆษกพรรคเพื่อชาติ
ไปโพสต์ตั้งคำถามว่ารัฐบาลใช้ตักกะอะไรในการคิดเอาผ้าอนามัยเนี่ย
ไปอยู่ในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยถามว่ากลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย
มันมีข้อเสียอะไรอะมันมีข้อเสียตรงที่ว่า
สินค้าฟุ่มเฟือยสามารถจัดเก็บภาษีได้สูงสุดเพดานภาษีคือ สี่สิบ
นั่นแปลว่าผ้านามัยจะมีราคาที่แพงขึ้นเรื่องนี้ทางโฆษกรัฐบาล
แล้วก็หน่วยงานของรัฐบาลออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่า
ไม่เคยให้ผ้าอนามัยจัดเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ยังไงก็แล้วแต่ผ้าอนามัยยังเป็นสินค้าควบคุม
นั่นแปลว่ารัฐบาลจะดูแลเรื่องราคาสินค้า
แต่สินค้าฟุ่มเฟือยคือจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
ไม่ใช้ก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตของเรา

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะคนที่กุข่าวนี้มาจากฝ่ายการเมือง
ตอนนี้ให้ศูนย์เฟคนิวของรัฐบาลไปจัดการเรื่องของผลกระทบ
โดยเฉพาะผลกระทบทางสังคมที่ทำให้รัฐบาล
โดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีเสื่อมเสีย
และสามยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
คนที่ปล่อยข่าวออกมาต้นเรื่องโคศกภักดิ์เพื่อชาติ
จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมก็เสียใจอยู่อย่างหนึ่งปล่อยไปจากฝ่ายการเมืองเนี่ย
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันมีคดีความอะไรกันหรือเปล่า

ตอนนี้เขากำลังทบทวนอยู่ในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ใครเสนอข่าวเฟคนิวออกมาถ้ามันมีผลกระทบมากเนี่ย

วันหนึ่งประมาณ ยี่สิบสามสิบ fake news ออกมาอย่างเงี้ย
กระทรวงดิจิทัลเขาก็รายงานมา
แล้วเขาก็ชี้แจงไปบางอันก็พลาดไปว่ามันข่าวปลอม

ไปสอบถามมามันก็ไม่ได้มีอะไรเรื่องเหล่านี้เลย

ก็คือนางสาวเกรดปริยาแก้วแสนเมือง
โศกภักดิ์เพื่อชาติยืนยันเลยบอกว่า
บริสุทธิ์ใจที่มาโพสต์แบบนี้เพราะคิดว่าผู้หญิง
ควรได้ใช้ผ้าอนามัยที่มีราคาถูกกว่านี้
เพราะว่าปัจจุบันหลายประเทศได้ผ่านร่างกฎหมายยกเลิก
ภาษีผ้าอนามัยไปแล้วเขาก็ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะคะ
จบไปเรื่องของสตรีและคนไม่มีคันทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของเด็กกันหน่อย
ท่องกันตั้งแต่เด็กจนโตว่าเสาร์ที่สองของเดือนมกราเป็นวัน
วันเด็กแห่งชาติถูกต้องแล้วแต่ละปีนายกรัฐมนตรี
ก็จะมีสารออกมาก็จะมีคำขวัญวันเด็กออกมา
ปีนี้นายกรัฐมนตรีมอบคำขวัญวันเด็กคือ
เด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย
แต่มันไม่จบแค่นี้เพราะคุณช่อพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
ต่อท้ายในคำขวัญวันเด็กคุณเห็นไหมตัวสีแดง
และอย่าลืมไปสกายวอล์กในวันพรุ่งนี้ที่ฉันขออ่านเต็ม
เด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย
และอย่าลืมไปสกายวอล์กพรุ่งนี้แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่า
ทวิตเตอร์ของคุณช่อพันนิกาวานิชเนี่ยวงเล็บไว้ด้วย
ลุงตู่ไม่ได้กล่าวคือเธอบอกว่าไอ้ลักษณะการโพสต์แบบนี้เป็นการล้อเล่น
แต่รัฐบาลบอกว่าคุณอยากจะเล่นก็เล่นไปแต่ผมไม่เล่นด้วย
ผมไม่ขำนะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มอบหมายให้รัฐมนตรีกระทรวงดีอีคุณพุทธิพงศ์ปุณการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เศรษฐกิจและสังคมให้นิติกรของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
โดยเฉพาะศูนย์เฟคนิวของรัฐบาลไปจัดการเรื่องข้อกฎหมายไปแจ้งความเอาผิด
กรณีที่คุณช่อโพสต์แบบนี้คือเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก็คือเป็นความผิดตามพรบคอมนั่นเองนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณช่อบอกว่าล้อเล็งนารัฐบาลไม่เอาด้วยนะไม่เล่นด้วย
แต่คุณคะขออนุญาตนิดนึงรัฐบาลขอกล้องนิดนึงค่ะ
ถ้ามีเวลาว่างมากช่วยจัดการหน่อย
อีกหนึ่งเรื่องที่อยากฝากคุณคุณอรัชพรเธอก็โดนเหมือนกันนะคะ
มีคนมาปลอมแปลงเฟซบุ๊กเธอถูกไหม

คือก่อนหน้านี้ดิฉันกับแก๊งผู้ประกาศบันเทิงค่ะมีคุณพลอยมีคุณใบตองมีคุณพิชชี่ใช่ไหม
แล้วก็คือปลอมด่ากันไปด่ากันมามีการด่าลำปามถึงเบื้องสูงด้วยนะ

พากันไปแจ้งปทตอนนั้นลงหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย

นี่ไงถ้าเกิดว่างมากช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยนะคะ